เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ประชาชนนั้นทยอยเดินทาง
เพื่อที่จะเข้าร่วมพระราชพิธีที่สำคัญครั้งนี้อย่างต่อเนื่อง
โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการเปิดจุดคัดกรองต่าง

บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ผู้สื่อข่าวของเราคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสด
มาจากจุดคัดกรองประชาชนพระแม่ธรณีบีบมวยผม

ด้านหลังของผมก็คือถนนราชดำเนินกลาง
ต่อเนื่องถนนราชดำเนินในนะครับซึ่งอีกสักครู่
วงศานุวงศ์ก็จะเสด็จผ่านบริเวณจุดนี้นะครับเข้าไปยังพระ
บรมมหาราชวังในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับซึ่งตาม
เริกวันนี้ก็จะเริ่มในเวลาสิบนาฬิกาเก้านาทีนะครับ
ขณะเดียวกันประชาชนต่างทยอยเดินทางเข้ามายังพื้นที่ต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งด้านข้างของผมนะครับก็จะเป็นจุดคัดกรองที่สี่
ก็คือจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ
หลังจากเปิดเวลาเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ประชาชนต่างสวมเสื้อสีเหลืองนะครับเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ
เพื่อร่วมในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษซึ่งตามหมายกำหนดการแล้ว
วันนี้ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นวันบรมราชาพิเศษ
สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองมีการประกอบพิธีขออภัยครับ
มีการประกอบพระราชพิธีสำคัญสามอย่างก็คือสงฆ์พระมุรธาพิเศษ
ก็คือการรดน้ำที่พระเสียรนะครับสองก็คือทรงรับน้ำอภิเษก
และทรงรับเครื่องราชกุฏภัณฑ์ขัตยราชวราพรและทรงและพระแสง
ตามพระเริกนั้นจะเริ่มพระราชพิธีเวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีถึง สิบสองนาฬิกา
เมื่อเสร็จสิ้นพระราชพิธีดังกล่าวแล้วก็ถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์นั่นเองนะครับ
ประชาชนที่เดินทางมาจึงมีความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะถือว่าเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย
ที่กล่าวมาแล้วนั่นเองครับซึ่งหลายคนที่เดินทางมาอย่างไม่ยอดท้อนะครับ
จากทั่วทุกภูมิภาคต่างมาต่อแถวรอเข้าจุดคัดกรองตั้งแต่ตีห้านะครับ
เพื่อจะได้เข้าไปยังถนนราชดำเนินในแล้วก็เข้าไปใกล้บริเวณพระบรมมหาราชวังมากที่สุด
เพื่อเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด
หลายคนมาคนเดียวนะครับแต่ก็มารู้จักกับเพื่อนใหม่
ที่มีหัวใจเดียวกันคอยช่วยเหลือในการเดินทาง
ไม่ได้มาด้วยกันแต่ว่ามาต่อแถวก็เจอกันในแถว
ตั้งแต่เจอกันตั้งแต่ข้ามถนนค่ะก็ไม่รู้ทางก็ถามกันมา
ก็เลยตามกันมา ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ว่า ไม่รู้จักไม่รู้จักค่ะ
เป็นอย่างนี้เสมอค่ะเมื่อประเทศไทยมีงานพิเศษอย่างนี้
จะได้เพื่อนที่เป็นคนไทยด้วยกันที่นี่ทุกครั้งค่ะ
ตั้งใจมาทุกวันค่ะจะมาตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วพอดีก็บอกมีพิธีในพระราชวังใช่ไหมคะ
วันนี้ก็มีพิธีในพระราชวังแต่ว่าเราขอมารับเสด็จท่าน
แต่พรุ่งนี้ก็เราก็ทราบอยู่ว่าท่านเรียกพระนคร
พรุ่งนี้ก็จะต้องแบบเช้ามืดเลย เพื่อจะได้ชม กระบวนเสด็จ
ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตเป็นครั้งแรก
เราก็คิดว่าครั้งเดียวในชีวิตของเราเนี่ยเราจะได้เห็นนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ได้ดูแต่ภาพดูแต่ภาพยนตร์
แต่อันนี้เป็นเรื่องจริงในชีวิต
เราก็คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย เราก็ขอใกล้ชิด
เดินทางมาจากจังหวัดลำพูนค่ะมาวันศุกร์ที่สาม
ครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากเห็นลูกชายเดิน
ดูในขบวนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบค่ะ

มาชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
อยากเห็นปราบปลื้มใจปิติเพราะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วประชาชนที่มาร่วมพระราชพิธีวันนี้นะครับ
ก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพรุ่งนี้ก็ตั้งใจจะมาอีกรอบนะครับ
เพราะทราบข่าวว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพระยุหายาตราทางสะทนละมาตร
จากพระบรมหาราชวังไปยังวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
และวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ก็จะมาเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จอีกครั้ง
เพราะถือว่าเป็นงานสำคัญที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนักนะครับ
อีกทั้งยังเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย
ที่มีพระราชพิธีอันดีงามสืบทอดมาถึงปัจจุบัน
ที่สำคัญได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ส่วนรวมจิตใจของคนไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันด้วยนะครับ

ประชาชนที่มาเข้าแถวตั้งแต่ช่วงเช้า
เพื่อรอเข้าจุดคัดกรองที่สี่พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ
ก็สามารถเข้าไปได้หมดทุกคนนะครับ
แต่ก็ยังมีประชาชนทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับการบริการของเจ้าหน้าที่ในการตรวจจุดคัดกรองนั้น

ณประคันธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพยุธยาตุ้มมี